แฟนข่าวคนไหนต้องใช้บริการรถแท็กซี่เนี่ย
ทางกรมการขนส่งทางบกเขาเปิดเผยแนวทางการปรับขึ้นค่าโดยสารแล้วนะ

ส่วนในช่วงการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกคุณผู้ชมฮะ
เขาจะงดรับผู้โดยสารนะในช่วง สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ช่วงการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้คุณผู้ชม
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรอฟม.
เขาจะงดรับส่งผู้โดยสารตั้งแต่หลังเที่ยงคืนของ สิบหก พฤศจิกายน
ยาวไปจนถึงหกโมงเย็นของสิบเก้าพฤศจิกายน
อันนี้ทำไปตามความปลอดภัยแล้วก็อำนวยความสะดวกนะครับเป็นมาตรการของเขา
แต่ผู้โดยสารยังคงใช้รถไฟฟ้าใต้ดินสถานีอื่นๆได้ตามปกตินะ
ใครที่จำเป็นต้องเข้าพื้นที่ดังกล่าว
เขาจะมีรถโดยสารบริการรับส่งบนถนนรัชดาพิเศษ
แยกพระรามสี่และแยกอโศกมนตรีที่สถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิท
แล้วฟรีด้วยคุณผู้ชมไม่คิดค่าบริการครับ
ส่วนลานจอดรถของสถานีรถใต้ดินเนี่ย
ที่เขาจะให้มีการบริการเขาปิดนะช่วงนั้นเขาปิดเหมือนกัน
แต่ไปจอดได้ที่สถานีเพชรบุรีและสามย่านแทนได้ครับ
ส่วนใครใช้รถแท็กซี่เตรียมตัวควักเงินจ่ายเพิ่มกันไว้เลยครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยมีแท็กซี่สี่สมาคมรวมแล้วก็สองร้อยคันเนี่ย
เขาไปทวงถามความคืบหน้าการปรับอัตราค่าโดยสารแท็กซี่
ซึ่งคณะทำงานที่มีผู้แทนหลายหน่วยงานเขาพิจารณาแล้วตั้งแต่
เมื่อ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับโดยกรมขนส่งทางบก
เปิดเผยแนวทางการปรับขึ้นค่าแท็กซี่โดยแบ่งเป็น
รถเล็กที่เป็นรถเก่งนะครับและรถใหญ่ที่เป็นรถแวน
กิโลเมตรแรกเนี่ยรถเล็กจะเริ่มต้น สามสิบห้า บาท รถใหญ่เริ่มต้น สี่สิบ บาท
โดยกิโลเมตรที่ สอง ไปจนถึง สิบ อัตรากิโลเมตรละ หกบาทห้าสิบ สตางค์ครับ
กิโลเมตรที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อัตรากิโลเมตรละ เจ็ด บาท
กิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ อัตรากิโลเมตรละ แปด บาทเป็นต้นไป
โดยรถติดเนี่ยจะคิดนาทีละสามบาท
กระทรวงคมนาคมพิจารณาต่อไปนะครับแล้วก็จะประกาศเป็น
กฎกระทรวงต่อไปโดยเฉพาะใช้กับแท็กซี่ แปดหมื่น

น่าจะคุ้นกับกลิ่นของต้นตีนเป็ดครับ
ที่ส่งกลิ่นหอมอบอวนช่วงกลางคืนเนี่ย
คือมีการแชร์ข้อมูลว่าไอ้กลิ่นต้นตีนเป็ด

ที่มีผลต่อระบบหัวใจโดยตรงและการหมุนเวียนของเลือด
ถ้าไปสูดดมนานมันจะเกิดการเวียนหัวหน้ามืด
อาจจะอันตรายถึงชีวิตและระบบหัวใจล้มเหลวได้
เรื่องนี้อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ
จากจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยบอกว่า
กลิ่นของต้นตีนเป็ดไม่ได้มีสารพิษยานายนะ
เป็นข่าวปลอมที่แชร์กันปลอมครับ
แชร์กันผิดดอกต้นตีนเป็ดหรือว่าต้นพญาสัตบัน
ไม่ได้ปล่อยสารพิษยนายแค่มีกลิ่นหอมที่อบอวน
จนเหม็นก็เท่านั้นเองครับ